เปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อยเนี่ยนะคะ

ลูกค่ะขอพ่อจะไปเที่ยวงานประคำช้าง
พ่อไม่ให้ไปพอพ่อไม่ให้ไปโมโหโกรธมากค่ะ
ใช้มีดทำร้ายพ่อโดยเฉพาะแผลสำคัญคือฟันเข้าที่หน้า
แผลตายคาบ้านเลยนะคะตำรวจควบคุมตัวได้
เอาตัวไปทำแผนแน่นอนค่ะบรรยากาศ
คนมาดูคนมาด่าเยอะเลยค่ะ
เนี่ยชาวบ้านที่เขามารอดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพคดีลูกฆ่าพ่อ
เนี่ยนะคะเขาก็โกรธแค้นแทนพ่อแหละ พยายามปรีเข้ามาทำร้ายร่างกาย
ตำรวจก็ต้องกันตัวและสรุปแล้วการทำแผนก็ต้องทำอย่างรวดเร็ว
แล้วก็พาตัวผู้ต้องหากลับโรงพักไปเนี่ยนะคะ
ส่วนที่มาที่ไปคดีนี้ก็คือช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้
ชาวบ้านเขาแจ้งตำรวจบอกว่ามีคนตายมีคนทะเลาะกันจนตาย
ในบ้านหลังหนึ่งที่อำเภอสตึกบุรีรำ
ตำรวจไปถึงพบร่างของนายบุญมีอายุห้าสิบเก้าปี
นอนหายใจรวยรินมีบาดแผลถูกของมีคมฟันที่หน้าสองแผล
ลำตัวหนึ่งแผลซี่โครงหักสองซี่
อาการสาหัสและเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุค่ะ
เมื่อสอบถามชาวบ้านผู้ก่อเหตุเป็นใคร
ชาวบ้านบอกเสียงตรงกันเลยลูกชายนั่นแหละ
ชื่อว่านายเวียระอายุสามสิบปี
หลังก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนไกลนะ
ลูกชายคนนี้ลูกชายทรพีคนนี้เพราะว่ามีอาการหลอนยาบ้า
ไปนอนเล่นอยู่บ้านหลังใกล้เคียง
ตำรวจก็ตามเข้าไปไปควบคุมตัว
แล้วก็ค้นรอบบ้านไปเจอมีดตัดอ้อย
ความยาวประมาณหกสิบเซนติเมตร
ซุกอยู่ในกองไม้เก็บไว้เป็นหลักฐาน

วีระบอกว่าทำร้ายพ่อจริง

กำปั้นใช้ด้ามมีด
กระทุ้งทำร้ายพ่อเท่านั้น
ตำรวจก็ถามต่อทำไมล่ะทำไมไปทำพ่อแบบนั้น
ทะเลาะกับพ่อขอพ่อจะไปงานปักคำช้าง
ปักกำช้างเป็นงานประเพณีคนเลี้ยงช้าง

พ่อไม่ให้ไปก็เลยโมโหเอาฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ เรื่องอะไรที่เป็นชนวนสาเหตุ คือพ่อไม่ได้ไป ช่วยงานที่ไหว้ประกรรมครับ
ถามชาวบ้านนะคะชาวบ้านปกติแล้วก็เห็นพ่อลูกคู่นี้ทะเลาะกันเป็นประจำ
และลูกเนี่ยมักจะทำร้ายร่างกายพ่อ
แต่ไม่คิดว่าครั้งนี้จะรุนแรงถึงขั้นชีวิตเลย

แต่ครั้งนี้เสียงพ่อร้องแบบเจ็บปวดเหมือนได้รับบาดเจ็บ

ฝ่ายพ่อเนี่ยนอนจมกองเลือดอยู่แล้ว
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา

ทำร้ายร่างกายบุพการีเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายโทษหนักถึงประหารชีวิต
อกจากนี้สาเหตุสำคัญของคดีนี้มันก็คือยาบ้า
นายวีระต้องถูกดำเนินคดีในข้อหาเสพยาบ้า

ไว้ในครอบครองนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ